คุณผู้ชมคะเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมได้เห็นบาดแผลของผู้หญิงคนนี้
จะรู้สึกเห็นใจเธอมากจริงเธออายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
เธอไปพร้อมกับทนายความไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางกระทรวงยุติธรรม
ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายค่ะครับถูกทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่ว่า
ตับแตก ม้ามแตกแล้วก็ต้องผ่าตัด
และแฟนหนุ่มคนนี้ก็ยังข่มขู่เธอเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะกระทืบซ้ำ
เดี๋ยวจะไปทำร้ายคนในครอบครัวนี่คือแผลผ่าตัดของเธอนะคะ โอ้โห
แผลใหญ่มากค่ะ ตับแตกม้ามแตกอะพี่อุ๋ย

นางสาววราลักษณ์หรือคุณเฟรมอายุยี่สิบเอ็ดที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการตั้งแต่สิบแปดมกราคมถึงเก้ากุมภาพันธ์
อาการก็เริ่มดีขึ้นคุณหมออนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้
แต่ดูรอยเย็บสิคะ หนักมาก
วันนี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็นำคนเจ็บนะคะ
ก็คือนางสาวราลักษณ์คนนี้ค่ะ พร้อมเอกสารหลักฐาน
ยื่นเรื่องต่อกระทรวงยุติธรรมอันดับแรกเลยคือขอความคุ้มครองด้วย
ขอความเป็นธรรมในคดีนี้ด้วยนะคะ
ตัวผู้เสียหายเขายังเจ็บอยู่ยังเดินไม่ค่อยจะไหวเลยคุณผู้ชม
บอกกับทีมข่าวว่าเธอกับแฟนนุ่มที่ชื่อว่านายอลงกร
อายุยี่สิบห้าปีอยู่กินกันจนมีลูกชายวัยหนึ่งขวบด้วยกันคนหนึ่ง

มกราคมนายอลงกรอดีตแฟนนุ่มไปหาที่บ้าน
บอกว่าขอเคลียร์หน่อย ขอเคลียร์ปัญหาหน่อย
แล้วก็ให้ไปเอาของเล่นลูกด้วย
พอกลับไปถึงบ้านเห็นอดีตแฟนนุ่มนอนหลับอยู่กับลูกนะคะ
ตอนเช้าก็เลยปลุกมาเคลียร์กัน
แต่เธอถูกแฟนนุ่มกระชากมือถือไปดู
แล้วก็บอกว่าเธอคุยกับผู้ชายคนอื่นใช่ไหม
นายอลงกรลากขาเธอลงมาจากเตียงค่ะ
เอาของเล่นลูกอะค่ะตีหัวเธอไปทีนึง
ทำร้ายเธอด้วยการกระทืบนะคะ
กระทืบที่ท้องแรงมากหลายครั้งมาก
เธอก็อาศัยจังหวะเผลอรีบลุกขึ้นคว้ากุญแจรถจักรยานยนต์หนีออกมาแล้วขี่ไปโรงพยาบาล

คุณหมอบอกว่าตับแตก ม้ามแตก ต้องผ่าตัดทิ้งอะค่ะ
ใช้คำว่าต้องผ่าตัดทิ้งตอนนี้เหลือตับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์

เธอบอกเธอเหนื่อยเดินก็เหนื่อยแล้วอะเดินช้ายังเหนื่อย
กลายเป็นโรคเบาหวานตามมา
แถมยังถูกขู่ว่าจะกลับมากระทืบซ้ำ

แต่ความที่หนูนอนอยู่อะค่ะหนูก็ได้ยินนะคะ
แต่แค่ว่าเราง่วงอะค่ะเราต้องการพักผ่อน

แล้วก็หยิบของเล่นลูกมาทุบที่ศีรษะหลายครั้ง
ก็คิดว่ากลัวเขาทำอีกไม่ไม่กล้าร้องอะค่ะ
ทีนี้พอเขาเดินวนไปวนมาเขาเหมือนคิดอะไรไม่รู้อยู่อะค่ะ
เขาก็เดินวนกลับมากระทืบท้องหนูอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็จะเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ค่ะ
แล้วก็ม้ามก็จะตัดไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์

ต้องมาเจอสภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

บอกว่าหลังจากที่นายอลงกรอดีตแฟนของเธอ
ก่อเหตุไปแล้วนะฮะยังส่งข้อความ
อย่างยี่สิบสองมกราคมเนี่ย
คือไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจะเยาะเย้ยข่มขู่
หรือไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป หนักขนาดไหน อันนี้บอกหาย
ไวนะครับที่รัก เป็นยังไงบ้างเธอขอบคุณนะที่อ่านไม่ตอบ
ไม่เป็นไร เขาไปหาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยตรงนี้เธอบอกว่า
โอ้โห แล้วเธอจะรู้สึกปลอดภัยได้ยังไง นี่บอกโทรศัพท์เดี๋ยว
พรุ่งนี้เขาไปเขาเอาไปให้พ่อนะใจเย็นนะยังไงก็ได้
คุยกับคนของเธออยู่แล้ว บางข้อความส่งมาบอกบอกนอนกอดเสื้อ
เธอทุกคืนเลย นี่ฮะยี่สิบสามมกราคมก็ส่งมาหลายข้อความ นะ มีถามบอก
ขอถามข้อนึงยังรักเขาไหมเป็นคำถามที่อยากรู้มากได้
โทรศัพท์แล้วทักหาหน่อยนะ คนเราผิดพลาดได้เสมอ ขึ้นอยู่ที่
ว่าจะให้โอกาสคนนั้นหรือเปล่านี่ฮะทุกผู้ชมครับแต่ตัวเอง
เนี่ยไปทำร้ายเขาปางตายนะฮะค่ะหลังเกิดเหตุทางผู้เสียหายแจ้ง
ความเอาไว้กับสพบางปูนะครับที่สมุทรปราการ ทนายภัยศาลบอก
ว่าวันนี้ต้องมากระทรวงยุติธรรม ผู้เสียหายเนี่ยต้องการขอความ
ช่วยเหลือเนื่องจากถูกคนที่ทำร้ายที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยข่มขู่คุกคาม

ถ้าเจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาได้ แล้วถ้าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
ก็อยากให้ทางกระทรวงยุติธรรมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการคุ้มครองพยานด้วย
ท่านธนกิจนะครับท่านก็ให้ความเมตตานะฮะเข้าพบแล้วก็ท่านรับปากทางผู้เสียหายนะครับ
จะให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็จะ ส่งเจ้าที่ไปคุ้มครองพยานนะครับ
แล้วก็จะดูเรื่องค่าเสียหายนะฮะเพราะถือว่าเป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ
ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงนะฮะของกระทรวงยุติธรรมที่จะเข้ามาดูแล
และล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับสภ.บางปูจับได้แล้วนะครับ
นายอลงกรที่ไปทำร้ายฝ่ายหญิงเขา นี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ไปจับได้ที่คอนโดเอื้ออาทรที่สมุทรปราการ นอนอยู่ที่คอนโด นี่นายอลงกร เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพขับ ค่ะ
รถส่งของ แต่งงานอยู่กินกับคนเจ็บมานานสี่ปีกว่า เขาอ้างว่าเขาเริ่มระแคะระคายว่า
ภรรยาเนี่ยนอกใจไปมีชายอื่นก็คอยจับตาดูพฤติกรรมเรื่อยมา
ก็เลยแค้น ก็เลยไปเค้นถาม ไปเค้นถามแต่ภรรยาไม่ตอบ
โมโหเลยพลั้งมือตบไปสามที
แล้วก็เตะเข้าลำตัวหนึ่งครั้ง
ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้ เขาก็ตอบผมมาว่า แค่คุยกันเฉย
มาถามอีกเขาก็ไม่ตอบอีกมันแบบด้วยความ
ก็เลยพลั้งมือไป ใช่ครับพลั้งมือ
แต่ผู้เสียหายบอกไม่ได้โดนแค่นี้นะฮะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเลิกไปก่อนแล้วนะแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่ายังไม่ได้เลิกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เอาเป็นว่าถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับภรรยาอีกแล้ว ขอให้มันจริงเถอะนะฮะอย่าไปโลลาวีอะไรเขาอีกเลยนะครับ ค่ะ